ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกลุ่มพนักงานนะครับ

ตอนนั้นเขาก็นี่ฮะอกสั่นขวัญแขวนนะครับ
จับกลุ่มกันท่าทางก็หวาดกลัวตกใจนะฮะ
บางคนร้องไห้เพื่อนต้องปลอบใจให้กำลังใจกัน
พนักงานกลุ่มนี้เป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในชั้นเดียวกับจุดที่เกิดเหตุเลยนะฮะ
ตรงนั้นเลยนะครับที่มีการยิงกันนะครับ
ขณะเดียวกันมีพนักงานที่ทำงานอยู่ในศูนย์การค้านะครับ
ที่เราไปเจออีกกลุ่มหนึ่งก็ตกใจไม่แพ้กันนะครับ
เขาเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าช่วงสิบหกนาฬิกาวันนี้เนี่ย
ทำงานอยู่ที่ชั้นล่างจุดเกิดเหตุ
จังหวะนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ตอนนั้นทุกคนในร้านก็ตกใจกันหมดก็ยังยืนนิ่งกันอยู่
เพราะยังไม่ชัดเจนว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันคืออะไร
นี่จังหวะตรงนี้ว่าเอ๊ะมันมันคือเสียงปืนหรือเสียงอะไร
นะฮะจนเวลาผ่านไปแบบไม่นานนะฮะ
มันมีดังต่อเนื่องอีกสามสี่นัด
ทีนี้เธอบอกมั่นใจเลยว่าเสียงปืนแน่
ก็เลยพยายามนะฮะบอกให้ลูกค้าหรือว่าเพื่อนพนักงานเนี่ย
หลบไปหาที่ปลอดภัยกัน
ได้ยินปืนประมาณสองนัดค่ะยิงโดนของอะไรแตกนี่แหละค่ะแต่ว่าก็พากันหมอบอยู่ด้านในค่ะเพราะไม่กล้าวิ่งออกมาเพราะว่ามันอยู่
ชั้น เอ็ม นะนี่อยู่ชั้น จี ค่ะมันระยะประชิดมาก อ๋อเสียงมัน
ดังขนาดไหนคะตอนนั้น ดังเหมือน
อยู่ข้างข้างเลยค่ะมันดังมากดังมากใกล้ใกล้กับเราเลยใช่ไหมพี่ใช่ค่ะเพราะมันอยู่ข้างบนแล้วคน
คนที่อยู่บันไดเลื่อนก็เริ่มทยอยวิ่งลงมาแล้ว
หลังจากนั้นก็เริ่มรัวเลยสี่ห้าหกเจ็ดมาเลย

แต่พอเริ่มมาสามสี่ห้ามานี่เริ่มแล้ว
นี่ตอนให้สัมภาษณ์คุณเนติชาวเธอออกมาด้านนอกห้างได้แล้วนะครับ
แต่ว่าเธอบอกว่ายังมีเพื่อนเธอเนี่ยติดอยู่ด้านในอีกคนนึง
แต่ว่าตอนนี้ทราบว่าปลอดภัยแล้วนะ
เจ้าหน้าที่ก็พาออกมาด้านนอกอย่างเรียบร้อยปลอดภัย